นี่ค่ะสิ่งที่เราต้องจับตาก็คืออิทธิพลจากพายุโนรูนะคะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะลดกำลังเป็นโซนร้อนแล้วแต่ก็คือขึ้นไทยแล้วค่ะ
อุบลราชธานีเขาบอกว่าไปดูที่อุบลที่อำเภอวารินชำราบกันก่อนเลย
ชาวบ้านในเขตเทศบาลกว่า ห้าร้อย ครอบครัว หนึ่งพันเก้าร้อย คนเนี่ย
อบพยพไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คืออบพยพไปที่ศูนย์พักพิงที่กระจายอยู่ตามจุดต่าง ครับ
เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกอีสานเนี่ยรับเต็ม
โดยเฉพาะอีสานตอนล่าง อุบล ตอนนี้เขาบอกว่าอพยพแล้วด้วย
แล้วก็เนี่ยสภาพทิศทางของพายุเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยเขาประกาศเตือนเลยคืออีสานตอนล่าง
อีสานแล้วก็เหนือ เข้าแล้ว คือตอนนี้เข้าไทยแล้ว
เดิมเนี่ยคาดการณ์ว่าจะมาถึงเช้ามืดวันพรุ่งนี้ ใช่ค่ะ
แต่ณขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาโนรูเข้าไทยแล้วนะฮะ
เข้าแล้วอย่างเป็นทางการนะคะจากเวียดนามไปลาวแล้วตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประเทศไทยค่ะ
ซึ่งจริงจริงต้องเฝ้าระวังทั้งประเทศนั่นแหละ แล้วหลายพื้นที่เนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้วันนี้เนี่ยฝนตกตลอดทั้งวัน
ใช่ค่ะเขาบอกอย่างร้อยเอ็ดเขาบอกว่าฝนตกหนักทั้งวันฟ้ามืดทั้งวันเลย

ว่าในช่วงวันนี้เอาระหว่างวันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผู้สื่อข่าวเราจะรายงานสดล่าสุดมาด้วยนะ
ที่นี่คือที่อุบลราช อุบลราชธานีน่าจะเป็นจังหวัดแรกเลยที่โดนนะที่อำเภอวารินชำราบ
อย่างที่บอกว่าชาวบ้านในเขตเทศบาลกว่าห้าร้อยครอบครัว
รวมแล้วก็เกือบ สองพัน คนอบพยพไปแล้วนะคะ
คือเขาบอกว่าระดับแม่น้ำมูลเนี่ยมันสูงเกินกว่าที่คาดการณ์เอาไว้
เจ้าหน้าที่ต้องลื้อเต็นต์อบพยพรอบสอง

ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะสูงประมาณนึงแต่ตอนนี้มันเกินแล้ว
อพยพจากพื้นที่หมู่บ้านมาอยู่ที่เต็นท์ผู้ลี้ภัยอพยพตรงนี้

ใช่ค่ะก็เลยต้องอบพยพเต็นต์จากเต็นต์เนี่ยไปอีกจุดนึงนะคะ
บางส่วนนี้ต้องไปอยู่สำนักงานที่ดินอำเภอวารินชำราบเลย
ตอนนี้กำลังเร่งเตรียมแผนสำรองกันแล้วด้วย
ถ้าระดับน้ำท่วมในพื้นที่มันเพิ่มสูงขึ้นอีกอะค่ะ
โดยจุดอพยพโรงเรียนท่าข้องเหล็ก
เขาบอกว่าลมแรงมาก

ต้นไม้คือล้มทับเต็นต์ผู้ประสบภัยแล้วนะ
เห็นน้ำท่วมไหมคะนั่นคือจะถึงเอวอยู่แล้วนะ

ใช่ค่ะคือตอนนี้เนี่ยเคราะห์ดีอย่างเดียวเลยคือ
ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ
แต่ว่าก็มีเต็นต์ผู้ประสบภัยได้รับความเสียหายไปสองหลังแล้ว
มีผู้อพยพอยู่ สิบสาม ครัวเรือนนะคะ
ตอนนี้ก็เลยต้องย้ายจากเต็นต์เนี่ยเข้าไปอยู่ใน
หอประชุมของโรงเรียนเพื่อความปลอดภัยก่อน
ส่วนที่ถนนอุบลตรการซอยอุบลตรการเจ็ด

ล้มพาดสายไฟทำให้เสาไฟฟ้าหักใช้การไม่ได้กว่าสามชั่วโมงเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าและเทศบาลนครอุบลราชธานีต้องตัดไฟก่อนเลยนะคะเพราะว่าน้ำมันท่วม แล้วก็ไปเคลียร์ต้นไม้จะได้ปล่อยกระแสไฟให้ชาวบ้านใช้ได้ตามปกติ ครับ
ถ้าดูระดับแม่น้ำมูลนะคะ
วันนี้เนี่ยสูง แปดจุดเจ็ดสาม เมตรนะคะ
สูงขึ้นจากเมื่อวานสิบสามเซนติเมตรอะค่ะ ครับ
น้ำมันก็เลยล้นตลิ่งมาอยู่ที่ความสูง หนึ่งจุดเจ็ดสาม เมตร
จุดนี่คือน้ำเสมอกันกับพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขังเลย

ดูตรงนี้สิฮะดูภาพไปเนี่ยไม่ไม่รู้ตรงไหนถนน
ไม่รู้ตรงไหนคือน้ำแล้ว แยกไม่ออกแล้วอะค่ะ

น้ำมูลไหลแรงมาก แล้วตอนนี้มีลมแล้ว
ส่วนอีกข่าวหนึ่งที่หลายคนทั้งเอาใจช่วยแล้วก็
โอ้โหตกใจไปตามตามกันคือที่ท่าอากาศยานอุบลราชธานีค่ะ
เครื่องบินลงจอดไม่ได้นะคะ
สายการบินพาณิชย์จากกรุงเทพลงจอดไม่ได้
สุดท้ายวนกลับสุวรรณภูมิค่ะ
มันลงไม่ได้จริงคือโอ้โหพายุมันหนักมากอะ

ใครที่วางแผนขึ้นเครื่องบินเข้ากรุงเทพตอนนี้ก็เดินทางไม่ได้แล้วนะคะ
ตอนนี้คือไปไหนไม่ได้เลยจริง

ไปก็ไม่ได้แล้วขึ้นจากไหนมาลงอุบลก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ

ตอนนี้การท่าอากาศยานอุบลราชธานีบอกว่า
ประเมินสถานการณ์ชั่วโมงต่อชั่วโมง
แล้วอาจจะต้องมีการปิดเส้นทางการบินชั่วคราวด้วย
นี่ค่ะนี่ขนาดมาแบบยังไม่เต็มตัวนะ

แต่ตอนนี้ทุ่มนึงเนี่ยเข้าแล้วโนรูเข้าแล้ว

วันนี้เกือบทั้งจังหวัดนะฮะฝนตกหนักลมแรง
วันนี้ก็เร่งจัดเตรียมถุงยังชีพ
เพื่อเอาไว้ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากพายุโนรูนะครับ
แล้วก็ได้เตรียมรับมือด้วยการพร่องน้ำ
ออกจากอ่างเก็บน้ำหลักของจังหวัดห้าแห่งเอาไว้แล้วนะครับ
หลังจากที่พบว่าก่อนหน้านี้ปริมาณน้ำกักเก็บก็เกินความจุอยู่แล้ว
เลยต้องพร่องน้ำออกมาก่อนนะฮะ
เพื่อไม่ให้เป็นมวลน้ำขนาดใหญ่แล้วไหลทะลักมาทีเดียวนะฮะ
เดี๋ยวจะมีความเสียหายมากกว่านี้
ประสุทธิ์แล้วก็ทางการเกษตรเนี่ยตรงนี้ก็ต้องดูแลเขาด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะประเมินสถานการณ์เป็นรายชั่วโมงนะครับ
ที่อำนาจเจริญนะครับแต่ตอนนี้ก็แจ้งเตือนชาวบ้าน
ให้ขนของขึ้นที่สูงแล้วก็ไปอยู่ในที่ปลอดภัยหมดแล้วนะฮะ
ต่อกันที่มุกดาหารนะคะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดเหมือนกัน
ที่ก็น่าจะต้องเป็นจังหวัดแรกที่รับมือกับโนรูค่ะ
เขาบอกตั้งแต่บ่ายสามฝนยังไม่หยุดตกเลย
จุดน้ำท่วมขังไปแล้วโดยเฉพาะที่ถนนสมุทรศักดารักษ์ค่ะ
น้ำเนี่ยเอ่อท่วมถนนเป็นอุปสรรคต่อการสัญจรมาก
เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองมุกดาหารตอนนี้เตรียมกระสอบทรายกว่า หนึ่งพัน กระสอบ
เพื่อทำแนวกั้นน้ำท่วมแล้วก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำตามจุดเสี่ยงต่างๆแล้วนะคะ
ครับหลายคนอยากไปดูระดับแม่น้ำโขงที่สถานีมุกดาหาร
ตอนนี้ข่าวดีคือยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ห้าเมตรเก้าสิบหกเซนติเมตรค่ะ
แต่ว่าภายในหนึ่งถึงสองวันนี้จากที่พายุโนรูเข้ามาเนี่ย
มันน่าจะเพิ่มสูงขึ้นประมาณหนึ่งถึงสองเมตรเลย
คืออาจจะเพิ่มวันละเมตรแบบนั้นเลยอะค่ะครับ
แต่ชนรับประทานเองเขาบอกนะว่าเขามั่นใจว่า
จะไม่เป็นอุปสรรคต่อการระบายน้ำออกจากเขตเศรษฐกิจนะคะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้อีสานก็จะหนักหน่อยนะฮะ